โหนับไม่ถ้วนครับจูบกันทีละลิปติกหายตลอด
ถ้าสมมุติให้กลัฟเป็นแฟนนะคะเราว่าไง?

วันนี้นะคะเรามีนัดกับหนุ่มหล่อคุณผู้ชม
ที่พูดชื่อปุ๊บนะคะแฟนคลับกรี๊ดสนั่นแน่นอนนะคะ
เราจะมาล้วงลึกหัวใจนะคะว่ามีแฟนหรือยัง

ก่อนอื่นเลยน้องมิวตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากคุณผู้ชม

ซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลแรกเลยคือ
โอ้โหแฟชั่นโดดเด่นมาก
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะที่มาที่ไปของซิงเกิ้ลนี้
ตอนแรกเนี่ยตอนโควิดครับผมเราก็รู้สึกว่า
เรายังมีความฝันหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำคือการเป็นนัก ร้องอืม
ก็เลยอะช่วงโควิดก็เลยไปเรียนร้องไปเรียนเต้นมาเพิ่ม ค่ะ
แล้วตอนที่คิดว่าจะออกซิงเกิลแรกเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเป็น เพลงแนวไหนดีอืม
คือช่วงนั้นเหมือนทุกคนแบบดู คือเครียดรู้สึกเศร้า อะไรพวกนี้ครับ อ๋อ
ผมเลยรู้สึกว่าอยากมีเพลงเพลงหนึ่งที่เวลาเขาได้ฟัง

เห็นบอกว่าจริงๆแล้วอยากเรียนนิเทศศาสตร์

แต่ว่าพอได้เข้าวงการจริงๆ รู้สึกไงบ้างคะพอมาทำงานตรงนี้
สนุกครับงานในวงการมันได้เจอคนใหม่ๆทุกๆวัน
ได้ลองทำอะไรที่แบบหลาย ๆ แบบ ค่ะ
มันก็เลยยิ่งทำให้สนุกมากขึ้นเพราะผมเป็นคนที่แบบอยากเป็นคนชอบลองสิ่งใหม่ๆอยู่แล้ว

ก็พูดถึงการแสดงแล้วเนาะก็ต้องพูดถึงตอนทานไทยเนาะ นะคะอืมครับ
ซีรีส์เรื่องแรกเลย กับคู่จิ้นครับ เออ ใช่ครับครับ
เห็นบอกว่าเปิดฉากมาวันแรกต้องจูบกันเลยจูบกับผู้ชาย

ค่ะ ทำให้แบบก็ก็ จูบกันมาหลายรอบแล้วแหละ
จูบกันมาหลายรอบแล้วแหละ ก่อนที่มาไทย ชอบจังเลยค่ะจูบมาหลายรอบ

ไม่เคยคิดเลยอะเพราะว่าตอนนั้นแบบตอนนั้นเครียดมาก

ตอนที่ cast เข้ามาก็โดนกระแสหนักมาก
แบบเนี่ยทั้งผมทั้งน้องเลย

ของกัฟก็ลุคก็แบบก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เพราะว่าตามนิยายคือต้องล่ำมากอะไรเงี้ย

เราอยากแบบให้ให้คนที่เขาเคยอ่านนิยายมา

ซีซั่นสองนี่ยิ่งนับไม่ถ้วนเลยครับ รวมทั้งหมดถึงพันครั้งไหมคะพี่ว่าเกิน
แบบไทย จูบกันทีละลิป ทำไมอะ
ติกหายจูบกันทีละลิปสติกหายตลอด บ้าบอ
ก็เรียกว่าเป็นเขาเรียกเป็น เป็นคู่จิ้นเป็น เขาเรียกเป็น partner ที่ดีเลยไหมคะน้องกลัฟเนี่ยค่ะ อืม ครับใช่ใช่
อยู่กับน้องกัฟก็คือทำงานง่ายมากครับ
เพราะว่าเหมือนน้องน้องเขาแบบเขาพร้อมจะเรียนรู้ไปกับเรา

ความจริงก็เหมือนเราใหม่มาก ๆ ด้วยตอนนั้น
ตอนที่ก่อนจะได้บทมาเราสองคนคือเอาตัวนิยายครับ

โทรหากันแล้วก็นั่งอ่านเพื่อแบบทำความรู้จักตัวละครด้วย
ตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ทำความรู้จักเรากันเองด้วย
มันทำให้แบบพอเราได้คุยกันทุกวัน

มันก็เลยแบบเหมือนเรารู้จักกันมากขึ้นสนิทกันเร็วมากขึ้น ด้วยครับผม เออ ค่ะ
เห็นบอกว่าบางทีแบบเรามีเครียดเรื่องอื่น
เราก็แบบโทรไปขอกำลังใจเขามาจับ มือเรา ใช่

อย่างเวลาแบบเจอซีนที่มันหนักมากๆซีนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีก็ ก็ต้องให้น้องช่วยแหละ
ก็บอกเนี่ยน้องอยู่ไหมแบบขอจับมือน้องหน่อย

มีความรู้สึกต่อกันมันน่าจะแบบมันต้องเป็นแฟนป่ะคะ?

เป็นพี่น้องที่รักกันครับผม เหรอคะ เรื่องความรักมุมมองความรักเป็นไงบ้างคะ

คือประเด็นอะผมจะเป็นคนที่ ชอบทำอะไรใหม่ๆตลอด
บางทีคนที่อยู่ข้างๆเขายังไม่ไม่คือไม่คือไม่พร้อมจะไปพร้อมกับเรา อ่า
แล้วแบบทำให้แบบเราอาจจะแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สเปคก็คืออย่างเงี้ยแหละคนที่แบบพร้อมจะเรียนรู้ไปพร้อมเรา อ๋อ
กลัฟก็ใช่สิกลัฟก็เรียนรู้ไปพร้อม พร้อม มิว

เคยปรึกษากัฟเรื่องเรื่องความรักเราไหมคะ?
หรือว่าไม่ต้องปรึกษาเพราะว่าก็อยู่กับกั๊บอยู่แล้ว
ก็ปรึกษาเพราะว่ากั๊บอาจจะทำให้ไม่พอใจหรือเปล่า
ก็ถ้าเรื่องความรักเราไม่ ผมไม่เคยปรึกษาอะไรน้องนะครับ
ถ้าเรื่องเรื่องไม่เรื่องไม่พอใจหรือว่าทะเลาะกันอะไรพวกเนี้ย
เราจะเป็นคนที่มีอะไรปุ๊บใส่กันเลย

เวลาถ้าทะเลาะกันอะไรผมก็จะบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยพี่โกรธอยู่นะพี่โกรธเรื่องนี้

ผมโกรธพี่เรื่องนี้อะไรเงี้ ยแล้วก็แบบแล้วก็จะมาเคลียร์กันว่าเออทำไมเป็นอย่างนี้เกิดอะไร อ๋อเหรอ
ขึ้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ เคลียร์ยังไงก็เคยจูบเหมือนในละครเงี้ยเหร อตบจูบเงี้ยเหรอ อ๋อเหรอใครงอนเก่งกว่ากันอะ ผมอาจจะเป็นคนที่งอนแล้วแสดงออกน้องเขาจะเป็นคนงอนแล้วเขาแบบเขาไม่ค่อยรู้

เช่นพูดแบบลอยๆอย่างเงี้ยเหรอ พูดลอยๆก็มีหรือแบบไม่ยอมคุย
ด้วยก็มี ทำหน้าบึ้งใส่ก็มี แต่เวลาทำหน้าบึ้งใส่กลับจะชอบพูดว่า เอาเหรอ แล้วใครง้อคะ

อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็พูดเองของเขา อ๋อแล้วไป ทำอะไร

ถ้าสมมุติให้กลัฟเป็นแฟนนะคะเราว่าไง?

ครับ แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์สไตล์ก็คล้ายๆกัน

ก็ แล้วแต่ เขา เรียกว่าเราเป็นพี่น้องกันอยู่ตอนนี้ไง อ๋อ

ก็มีมีถามบ้างครับผม
แต่ถ้าถ้าน้องเขา happy ผมก็โอเคนะครับ
ตรงข้ามกันกราฟเคยถามมิวไหมว่าแบบ

ก็จะมีนะเวลาแบบไปทำงานเจอคนนู้นคนนี้แบบว่าเนี่ยคนนี้ใคร แบบเพื่อน พี่เหรออะไร อ๋อ
เช็คเหรอ อะไร อะงง มาก ไม่รู้เหมือนกันเราเราก็ ตอบตรงๆไปว่าอันนี้เพื่อนชื่อนี้ชื่อนี้นะ
คือขับรถจนจะถึงที่แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ความสัมพันธ์ของคู่กันไง
แต่ว่ามันก็มีช่วงดราม่าเนาะ

แล้วก็ต่างฝ่ายก็มีความถนัดในงานที่แตกต่างกัน

มันมีทั้งงานคู่แหละแล้วก็มีงานเดี่ยว ด้วย อืม

แต่ผมกับกัฟก็สนิทกันดีเหมือนปกตินะครับ ค่ะ
เวลาที่มันมีเรื่องพวกเนี้ย
ผมจะแบบให้กำลังใจเขามากกว่า

สรุปก็คือยืนยันตรงนี้ว่าไอ้ข่าว

ทะเลาะกันอะมีบ้างจริงๆนะครับผม
แต่ว่าส่วนก็เป็นเรื่องแบบเรื่องปัญหา
ทำงานหรือความไม่เข้าใจกัน แต่สุดท้ายแล้วแบบเราคุยกันตลอดอะเรื่องพวกนี้ มันก็เลยอืม อืม
ไม่ชอบกำกันเลยหรอกครับ
สิบนาทีก็หายแล้ว ตอน นี้ ครับผม ถาม ตรงๆเลยนะคะกับ น้องมิวศุภศิษฏ์ค่ะ ตอนนี้มีแฟนหรือยังคะ ตอนนี้ยัง
ไม่มีแฟนครับผม เปิดใจรับทุกคนเลยครับ ขอ โอกาสขายของตรงนี้เลยครับ อ๋ อ แล้วกัฟล่ะคะกัฟไม่ใช่แฟนเหรอคะ ครับ
เป็นพี่น้องที่รักกันไง หรอหรอถ้าสมมุติเรามีแฟนกราฟต้องโอเคด้วยไหมอะต้องเข้ากับกราฟได้อะไรเงี้ย ก็ก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าผมอะทำงานกับกัฟแล้วก็อยู่ด้วยกัฟแบบ
เยอะมากๆนะครับผม ก็ต้องชอบกลับแหละ อืม เราไม่ชอบกันไปเลยเหรอคะเราไม่ชอบกันไปเลยเหรอคะ เราไม่ชอบกันไปเลยเหรอคะ จะได้เหลือแค่สองคน มันก็ง่ายๆเนาะ โอ้ ตอบดารามากเลยอะเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ

แล้วอนาคตของมิวมีกั๊บไหมคะ?

ค่ะก็ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในวงการ
ก็ขอโวยพรให้น้องมิวสุประสิทธิ์นะคะ
โด่งดังมีชื่อเสียงค่ะที่สำคัญก็

แล้วก็ขอให้อนาคตของน้องมิวนะคะ
ก็มีน้องกั๊บอยู่ด้วยตลอดเวลา